ทุกผู้ชมครับมีลูกสาวของคุณลุงคนหนึ่งอยู่ที่นครนายก
บอกว่าพ่อเนี่ยไปเก็บของเก่าจากวัด แล้วเอามาสะสมเอาไว้ที่บ้าน
หลังจากนั้นพ่อมีอาการแปลกไปเลย กินดิน กินทราย
ดื่มปัสสาวะตัวเองก็มี แล้วนี่นี่เขาทำอะไรคะ
ลูกสาวถ่ายคลิปเอาไว้นะยกถาดขึ้นมาชูขึ้นเหนือหัวสามครั้ง
กำลังบูชาหรือทำพิธีอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อืมก่อนที่คลิปนี้จะตัดไป
ลูกสาวเนี่ยแอบถ่ายเอาไว้ โต๊ะไปไหนหมด
นี่ เห็นไหมฮะ มีโต๊ะ นั่งเลย นี่อะไร ลูกสาวเนี่ยเชื่อว่าพ่อมีอาการแบบนี้
เพราะมีอะไรมาสิงร่างพ่ออย่างแน่นอน อ่า หลังจากทราบเรื่องนะครับ อืม
ติฮะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้ทันที อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
แล้วก็ได้เจอกับผู้ชายในคลิป ที่ลูกสาวเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ชื่อลุงเชิดนะฮะอายุห้าสิบหกปี คือท่าทางแกแบบดูซึมๆอะ ค่ะ
ไม่พูดไม่จาดูเหม่อลอย บางทีก็พนมมือขึ้นมา
นี่ฮะดูเหม่อลอยนะครับ
คือแต่ก็พอจะเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังได้บ้างนะฮะที่ติไปคุยด้วย
เชิดบอกว่า เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
แกเห็นปู่จาง ถามว่าปู่จางคือใคร
นี่แกบอกปู่จางคือวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง
เป็นผู้ชายสูงสัก๑๔๐๑๕๐เซนติเมตร
ผมจะสั้นตัวผอมใส่กางเกงขาก๊วย

แล้วพกมีดด้วยฟันหักผิวดำ

ปู่จางเนี่ยมาขอแกอยู่ด้วย
เวลานอนก็มานอนข้าง

เชิดแกบอกแกไม่รู้จะทำยังไงเพื่อให้ปู่จางเนี่ยไป
แล้วปู่จางเนี่ยอยากให้ลุงเชิดเนี่ยตั้งศาลให้ นะ
แล้วก็บอกว่าให้ตัวลุงเชิดเนี่ยทำตัวบ้า
แล้วจะไม่มีใครมาทำร้ายทำอะไรทำอันตรายอะไรได้
นี่อันนี้ลุงเชิดแกบอกนะบอกกับตินะ
ส่วนสาเหตุที่ทำไมแกไปเอาหินเอาดินเอาทรายเอาย่ามากิน
เชิดแกบอกมันจะช่วยรักษาโรคกรดไหลย้อนที่เป็นอยู่ได้
บางครั้งก็เอาลูกแก้วมาอม

สารพระภูมิเจ้าที่ที่ไปเก็บมาจากวัด
ที่เขาเอามาทิ้งทิ้งแล้วมาเก็บที่บ้านไว้ที่บ้านตัวเองเนี่ย

เชิดแกบอกแกจะเอามารีไซเคิล
ติก็ถามว่าแล้วตกลงเนี่ย
อยากจะให้ปู่จางเนี่ยออกไปจากชีวิตไหม
ลุงเชิดแกบอกแกไม่ต้องการนะฮะไม่ต้องการให้ปู่จางเนี่ยออกไปจากชีวิตแกนะครับ
เพราะอยากให้ปู่จางเนี่ยช่วยอยู่สอนวิชาให้แก

ชื่ออะไรนะปู่จาง ปู่จาง ปู่จาง ย่าชื่อย่าย่าไม่

ไปบอกอย่าจวง อย่าจวง ใครไหมอย่าจวง เอออะไร

นี่คุยกับผมหรือ

คุยกับปู่จาง ท่านคือ
ท่านคือคุณเหรอครับอ๋อคุยกับผม

เพราะปู่จางหรือใครครับ

น่าจะพาไปหาคุณหมอเนาะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับลูกสาวของลุงเชิด

อยู่ติดกับพื้นที่ภูเขานะครับ
แล้วก็มีพวกกรอบรูป

ของเก่าที่เก็บมาจากวัด
มาอยู่ที่นี่เยอะแยะไปหมดนะฮะ

ใส่ก้อนหินลูกแก้วกระโหลกวัว
ก็มีข้าวของเครื่องใช้

ค่ะ แกเอามาทำเป็นโต๊ะกินข้าว
คือถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็มันก็ใช้ได้นั่นแหละมันก็ ก็มีฐานอะแต่ว่าตามความเชื่อของคนที่เขาเชื่อเขาก็มองว่าเออมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า ก็เก๋ ดีอะ อืม
เจ้าของเก่าเอาไปทิ้งแล้วด้วย ตะแกรงเผาศพจากวัดแกยังเก็บมาไว้ที่บ้านเลย ค่ะ
ลูกสาวบอกว่าสิ่งของต่างเหล่านี้พ่อไปตระเวนเก็บมาจากตามพื้นที่แถวนี้นะฮะแถวบ้านนี่แหละ
บางอย่างก็เอามาจากวัดนะครับพ่อเริ่มทำแบบนี้ได้สี่เดือนนะ
หลังจากทำแบบนี้เอาข้าวของต่างมาไว้ที่บ้านก็เริ่มมีอาการเปลี่ยนไป
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือพ่อบอกเห็นวิญญาณอยู่เต็มบ้านวิญญาณอยู่เต็มบ้านจนนอนไม่ได้
บางทีก็บอกว่าตัวเองตายไปแล้ว หรือไม่ก็บอกว่าต้องตั้งศาลที่บ้านนะ
ตั้งสารให้ปู่จางที่เป็นเจ้าที่ของบ้านหลังนี้ เคยบนไว้ว่าถ้าถูกหวยเนี่ยจะสร้างสารให้
แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้สร้างสักที ที่พ่อไปกินดินกินหินอมลูกแก้ว ค่ะ
พ่ออ้างว่าเป็นยา ยารักษาที่ปู่จางเนี่ยบอกว่าให้กิน พ่อไม่กินน้ำเปล่าด้วยนะ ไม่ดื่มน้ำเปล่านะฮะ
แล้วถามว่าพ่อดื่มน้ำอะไรลูกสาวบอกพ่อดื่มน้ำปัสสาวะตัวเอง
บอกว่าน้ำเปล่ามันสกปรก อุ้ย มันใช่ไหมเนี่ย
ก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกเคยเอาวันเดือนปีเกิดของพ่อไปให้พระช่วยดูให้นะครับ
พระดูดวงให้พ่อแล้วทักว่าไอ้สิ่งของต่างที่เอามาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นของอัปมงคล
ให้เอาไปทิ้งให้หมดเดี๋ยวอาการของพ่อก็ดีขึ้น ก็เลยมาสำรวจที่บ้าน
เจอหนักกว่าเดิมอีกทีแรกคิดว่ามีพวก เครื่องครัวข้าวของเครื่องใช้ที่พังเสียหาย
สารพระภูมิเก่าเจอเหล็กตะแกรงเผาศพฮะ เจอกรอบรูปที่เขาเอาไว้ตั้งรูปหน้าศพ
ต้องรีบเอากลับไปไว้ที่วัดใกล้บ้าน นี่เห็นไหมนี่ปกติเนี่ยนี่ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะ
แต่พอเอาไปไว้ที่วัดแถวบ้านเนี่ย พ่อก็อาการยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ยังเจออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ อืม
ในจุดต่างของบ้าน พาพ่อไปหาพระพาไปอาบน้ำมนต์ พระก็ทักบอกพ่อนี่ถูกผีเล่นงานนะ
เพราะไปเอาของที่เขาห่วงมากเนี่ยเอามาไว้ที่บ้าน ถ้าไม่ไล่ผีออกไปจากพ่อเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะเป็นบ้า คำถามก็คือว่าเอ้าไม่พาพ่อไปโรงพยาบาลหน่อยเหรอ
ไปหาคุณหมอลูกสาวบอกพาพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
หมอเนี่ยถึงขั้นสแกนดูสมองให้แล้วนะฮะ ผลออกมาปกติ
ตอนนี้รอผลการตรวจเจาะไขกระดูกสันหลัง เพื่อจะดูว่าพ่อเป็นอะไรมากกว่านี้หรือไม่
ทางจิตแพทย์ ก็คุยแล้ว นะคือจากการพูดคุยเนี่ย
หมอบอกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะมีอาการทางจิตเวท แต่มันยังไม่ชัดเจน
ต้องมีการวินิจฉัยมากขึ้นกว่านี้ เอาเป็นว่าณขณะนี้ลูกสาวยืนยันว่าไปทุกทางแล้ว
ทางพุทธทางพระทางสงฆ์ ทางคุณหมอที่โรงพยาบาล
หมอทางหลัก วิทยาการกับทางหลักจิตวิทยา พ่อยังไม่ดีขึ้น
เลยอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อยค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
อยากให้มาช่วยดูให้หน่อยว่าสิ่งที่พ่อเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย
มันเกิดจากอาถรรพ์ที่พ่อเอาของอับประมงคลเข้ามาไว้ในบ้านหรือเปล่า
ฉี่ก็จะไม่ฉี่ลงพื้นแล้วจะฉี่ใส่ขวด อาจจะเอามาต้มกินอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกเขาไม่กินน้ำที่สะอาดเอ้ยน้ำน้ำที่เรากินกันน้ำสกปรก
แต่ถ้าเขากินน้ำสองคือน้ำน้ำปัสสาวะเขาอย่างนี้
เขากินแล้วก็ใส่ขวดอย่างเดียวจะไม่ฉี่ลงพื้นเลย
ตะแกงเผาศพออกมาปุ๊บเอามากองไว้ปุ๊บยังไม่หยุด
ยังมีอาการแบบว่าเหมือนแบบผีนู่นผีนี่กูนอนไม่ได้ทั้งคืนเลย
มาเล่นเล่นงานกูเนี่ยผีผู้หญิงผีผู้ชายโผล่มาตรงหน้าต่างเนี่ย
หนูก็เดินหาอีกจนไปเจอไอ้เวลาเขาเผาศพใช่ไหมค่ะ
เขาจะใช้ไอ้ตัวนี้แทงศพแล้วก็พลิกศพอย่างนี้
ใช่ค่ะแต่คือเราก็ให้พระท่านดูแล้วท่านบอกว่าเป็นของวัด

คือบางทีคนเราก็ต้องหาที่พึ่งอะเนาะ

จะได้สบายใจว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร

บอกว่าที่ลูกชายมีอาการแบบนี้เนี่ย

แม่บอกปู่เหมคือเจ้าที่เจ้าทางของที่ดินตรงนี้ทำโทษนะฮะ
จางกับปู่เหมนี่อยู่คนละที่นะฮะ
แต่ลูกชายบอกเจอปู่จาง

คือแม่เนี่ยบอกว่าเมียของลูกชายเนี่ยเคยบนเอาไว้
ถ้าเกิดถูกหวยนะจะตั้งสารให้เจ้าที่เจ้าทาง
นี่ถูกหวยแล้วผ่านไปสี่งวดแล้ว
ไม่ทำตามสัญญาเขาเลยมาทวง
ช่วงกลางคืนเนี่ยมีคนเห็นวิญญาณผู้ชาย
มีผ้าโพกหัวเดินอยู่รอบบ้านลูกชายด้วย
ถูกคนก็แล้วสองคนก็แล้วสามคนก็แล้วสี่คนก็แล้ว
มันจึงได้มาเป็นนี่ไงไม่ได้ปลูก ตรง ศาลให้เขา เออ ก็ให้ ตั้งศาลให้เขา ก็แรงก็ฉันยังว่าที่ตรงนี้แร ไม่ตั้งศาล อืม เขาไม่ตั้งศาล อืม แสดงว่าที่ตรงนี้มันแรงไหมแม่ อืม
ไม่มีใครอยู่ได้หรอกมันอยู่ได้ก็บุญแล้ว หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่า

ตะแกรงเผาศพเอามาไว้ที่บ้านเนี่ยนี่อาจจะ
เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้มีอาการแบบนี้เนื่องจาก
แรงเผาศพ อาจมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่เดี๋ยวจะไปช่วยดูให้ที่บ้าน นะจะไปวันจันทร์นะฮะ
วันจันทร์หน้านะฮะเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
บางคนบอกว่าเขาไม่มี

สุดท้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเอง

ของเหล่านี้มันเป็นของไม่ดีอยู่แล้ว

ตะแกงเผาศพหรือของที่เขา